มีผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งเขาโพสต์เอาไว้ค่ะ

โวยวายด่ากราดด้วยถ้อยคำหยาบคาย

เหตุการณ์เกิดขึ้นหน้าสวนตำหนักน้ำ
เทศบาลเมืองชนบุรีที่อำเภอเมืองชนบุรีนะคะ

มึงเยอะไงวะ
หมูเด็ก
ฮะ ไหน

ฮะ
พี่หนูไม่รู้เรื่อง ไป อย่าตลกกับกูนะ เข้าใจกูอะ ไม่ไม่ค่ะพี่ไม่

เนี่ยค่ะคุณผู้ชม คนโพสต์เขาบอกว่านี่ก็ไม่รู้นะ
ว่าคุณเป็นใครแต่งงมากอยู่ดีมาหาเรื่องเรา
เรานั่งกินกันอยู่ดีมาเตะของแล้วมาโวยวาย
แล้วมาด่าลามปามถึงครอบครัวเราเป็นใครที่ไหนถือมีดมาด้วย
ตบหน้าคนของเราอีกมาทำร้ายร่างกายหลานเราด้วย
ใหญ่มาจากไหนเราไม่สนหรอกนะแต่สิ่งที่คุณทำมันแย่มาก
บหน้าผู้หญิงด่าผู้หญิงเอามีดมาขู่
เขาติดแฮชแท็กเอาไว้ว่าตอนนี้แจ้งความไว้แล้วนะคะ
ซึ่งก็ไม่รู้เลยว่าเป็นใคร ไม่รู้ค่ะไม่รู้จัก
อยู่ดีเดินมาโวยวายมาด่าแล้วมาทำร้ายเขาเนี่ย
แล้วทำร้ายผู้หญิงอะเออเดี๋ยวนี้มันก็มีอะไรแปลก
หลาดเนอะ จริงนางสาวเอนามสมมุติ ขึ้นบ่อยนะ
อายุยี่สิบสี่เขาเป็นสาวหล่อเป็นธอม
ครับเขาเล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณตีสองครึ่งที่ผ่านมา
เขาก็ยืนซื้อส้มตำกับแฟนสาว อยู่ดีดีมีรถกระบะอีซูซูสีเทา
เขาไม่เห็นทะเบียนอะนะถอยมาจอดค่ะ
แล้วก็มีผู้ชายใส่เสื้อสีส้มเหลืองใส่กางเกงยีนขาสามส่วน
เปิดประตูลงมาจากรถแล้วก็มาหาเรื่อง
มาด่าด้วยถ้อยคำหยาบคายถือมีดมาขู่
ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนค่ะไม่เคยมีเรื่องกันมาก่อนค่ะ
แล้วผู้ก่อเหตุตบหน้าเขาด้วยนะคะ ตบหน้าตบหน้าผากไปสองครั้ง
หน้าบวมแดงหัวปูดแล้วก็เดินไปเตะหลานของแฟนสาว
ซึ่งหลานก็เป็นธอมเหมือนกันแจ้งความไว้แล้วที่สพเมืองชนบุรี
ยืนยันว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดค่ะ แฟนไปซื้อส้มตำกิน
แล้วหนูไม่รู้ว่าจุดตรงนั้นเป็นจุดที่ผู้หญิงเขายืน
คือหนูไม่รู้จริงแล้วอยู่มีผู้ชายขับรถกระบะอีซูซูสีบอลมาแล้วเบิ้ลรถใส่
ตอนแรกถอยถอยแล้วเหมือนจะขับชนที่ว่าตรงนั้นมันจะเป็นฟุตบาท
แล้วมันจะมีเหล็กกั้นแต่เขาไม่เขาไม่ขับมาชนเขาลงจากรถมาเขาบอกพวกมึง กัน
แล้วเขาก็ด่าด่าพวกหนูมาหาว่าพวกหนูไปหาเรื่องเขา
ทั้งที่พวกหนูไปอยู่ตรงนั้นยังไม่ถึงสิบนาทีเพราะหนูรอส้มตำ
หนูได้ส้มตำเสร็จหนูก็จะกลับแล้วเขาลงมาแล้วเขาก็เตะพวกเสือที่ว่าพวกพี่เขากินกันอยู่ก่อนหน้านั้น
คือหนูก็หนูก็ไม่ได้สนิทกับพวกพี่พวกนั้นเลยหนูไม่รู้จักใครเลยหนูไปกับแฟนหนู
แล้วเขาก็มาเตะมาอะไรพวกเนี้ย แล้วอยู่เขาบอกหนูก็เดินมาที่รถ
หนูก็จะกลับพาแฟนกลับพาน้องกลับหนูไม่อยากมีปัญหา
เขาบอกไหมมึงเป็นธอมมึงอยากโดนเตะเหรอยืนกัน
ตอนนั้นเราได้เถียงเขาไหม หนูไม่เถียง แล้วเขาก็ยืนหลังรถเก๋งสีขาว
ตามคลิปแล้วเขาก็บอกว่ามึงเด็กที่ไหน
หนูก็บอกหนูไม่ใช่เด็กที่นี่หนูมาหาแฟน อืมตำรวจชุดสืบสวน
สพเมืองชนบุรีบอกว่ารู้ตัวคนก่อเหตุแล้วค่ะอยู่ระหว่างลงพื้นที่ตามตัวมาดำเนินคดีนะคะ
เมืองต้นก็ต้องแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายและพกพาอาวุธมีดไปในที่สาธารณะ
โดยไม่มีเหตุอันควรคาดว่าเร็วนี้ได้ตัวแน่
ซึ่งน้องผู้เสียหายเขาบอกว่าน้องเขาเพิ่งรู้มาว่าจุดตรงนี้ค่ะ
เป็นจุดที่จะมีผู้หญิงทำงานกลางคืนไปยืนอยู่บ่อย
น้องเขาก็เลยไม่รู้ว่าเป็นสาเหตุหนึ่งหรือเปล่าที่ทำให้ผู้ชายคนนี้อยู่ดี
มาหาเรื่องเขาคือมาถามว่ายืนทำไมตรงนี้อะไรอย่างนี้
แต่มันก็ มันก็เป็นสิทธิ์ของใครที่เขาจะไปยืนตรงไหน
ใช่ค่ะ คุณก็ไม่มีสิทธิ์ไปหาเรื่องไปทำร้ายเขาแบบนี้นะครับ